คุณจะเข้าไปที่นู่นไปที่ตรงนี้ไปที่ตรงไหน
อะไรที่มันเป็นความลับแล้วก็มันต้องมีรหัสในการอ่าน
ไม่งั้นผ่านเข้าไปไม่ได้หรอกครับ
อ๋อค่ะ

ผมสิบเอกธัญวัฒน์กองจันทร์
เป็นสิบเวรหน่วยฝึกฐานใหม่จะเข้าไปนอนครับ

เอ่อ

ผมขึ้นไปเลยนะ ไปได้ไหม

จริงนี่หน่วยไหนเนี่ย ทำไมอะ หน่วยเสือโคร่งไงหน่วยไหนอะเสือโคร่ง

แต่เอาจริงมันยากจริง

ผมอยากรู้ว่าไปดูกันต่อฮะ ได้นอนไหม ไปละผมเข้าโรงนอนแล้วได้ไหม ทำไมครับ ไปไม่ได้ครับ เสือโคร่ง พญาแล
ผมไม่รู้ครับ ผมเข้าโรงนอนได้ไหม ไม่ได้ครับ ห้ามเข้าเลยเหรอ

นี่ ไปนะขอ
ได้ครับ เหลือคง อ่า บอกบอกบอก

ได้ครับ นางฟ้า เออ เชิญครับ ฮะ

เสือโครงคือนางฟ้า โอ้โห โอ้โห
ตายละ บ้า บ้าบอ บ้าบอบ้าบอ คือจริงๆน่าจะ

นาดนี้ มัวแต่เสือโครงพญาแลนางฟ้าอะไรกันอยู่เนี่ย โอ้ย อันนี้ก็ทำเล่นๆนะ
เอาทำขำๆเลย ไม่ต้องไป เขามีเวลาเนอะ